ที่เรื่องของคุณตำรวจที่แหมมีความสามารถทุกสิ่งอย่างจริง
ขนาดพึ่งอะยังจับมือเปล่าได้เลยอะครับ
วันนี้มือเปล่าๆนะครับท่านผู้หมวด
เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ

ชาวบ้านเดือดร้อนเราต้องมาครับ

ไม่มีถุงมือก็มือเปล่าเลยครับนะครับ

จับเขาเอาใส่ในกล่องนะครับ
แล้วก็ย้ายที่อยู่ให้เขาจะได้ไม่มารบกวนนะครับ

ช่างนุ่มนวลกับพึ่งซะละเกิน

เอามือเนี่ยกรอบลูบ
แล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะ
ถามจริงทำได้เหรอคะแบบนี้

แล้วก็ยกมายกมา

สุดยอดจริงครับสำหรับร้อยตำรวจตรีณรินศรีมรกฏมงคล
เป็นตำรวจสภเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
คือเรื่องของเรื่องมีชาวบ้านเขามาร้องเรียนบอก
คุณตำรวจครับตำรวจครับ เพิ่งมาทำรังที่นี่เป็นกังวลครับ
มันอาจจะมาทำร้ายเด็กลูกหลานคนแถวนี้
คุณตำรวจมาถึงไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการเจรจาพูดคุยกับเจ้าพึ่งให้เอง
พูดคุยกับพึ่งเลยเหรอ เหมือนที่คุณเคยกับคุยคุยกับพึ่งเหรอ เออก็ต้องคุยกันดี
คุยได้เพิ่งคุยได้คุยดีพยายามคุยดีกับเขา
แล้วก็ค่อยบอกเขาว่าเราจะย้ายไปนะย้ายลงกล่องไปในที่ที่ดีกว่านี้
แล้วพึ่งก็ยอมไปโดยดี พึ่งก็ไป พึ่งชอบอยู่แล้วบ้านเดี่ยว
ไปอยู่บ้านเดี่ยวคนเดียวสบายใจไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร
นี่ไปเลย คุณผู้ชมครับพอเอาเข้ากล่องแล้วแล้วยังไงต่อ
โอ้โหเป็นสวนเลยเหรอ โอ้ผึ้งเขาก็ชอบสิได้อยู่ในที่ธรรมชาติด้วยถูกไหม เป็นสวนใหญ่ใหญ่
ถูกต้องแล้วจะบอกว่าคือการเคลื่อนย้ายแบบนี้ไม่โดนผึ้งต่อยแม้แต่ตัวเดียว
อันนี้คือน่าทึ่งมากจริงนะ ต้องยอมรับว่าเป็นความสามารถส่วนตัว
อยู่ที่ที่นี่ที่เขาค้อก็มาอยู่กับภรรยาเขาเขาเองนะครับก็มีสวนเรียกได้ว่ามีพื้นที่เยอะเลย
เขายินดีมากที่จะเอาพึ่งไปเลี้ยงต่อเพราะอะไรพึ่งมันไปช่วยผสมเกษร
ทำให้พวก สวนไร่ผลไม้อะไรของเขาเนี่ยนะ ผลผลิตมันดอกไม้ ผลผลิตดีขึ้น
คือแต่ก็บอกอย่างนี้นะว่าไม่ใช่ว่าจะจับได้ง่าย
พี่เขามีหลักการนะคือจะต้องไม่ใช้น้ำหอมด้วย
เพราะว่าการใส่น้ำหอมมันจะมีกลิ่นติดตัว
อาจจะชอบหรือไม่ชอบมันก็มีผลกระทบแหละ
แล้วก็ต้องไม่ดื่มสุราด้วยนะคะ
ใช้ความนุ่มนวลท่านบอกเป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับของท่านนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำนะว่าเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลจริงไม่ควรลอกเรียนแบบนะคะคุณ
แต่คุณตำรวจก็บอกว่าไม่ได้แค่ย้ายพึ่งอย่างเดียวนะ
พวกสัตว์เลื้อยคานงูเงี้ยวเขี้ยวขอตัวเงินตัวทอง

คุณตำรวจเคยจัดการเรียบร้อยมาหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยู่จังหวัดไหนเพชรบูรณ์เนอะ
ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนบอกคุณตำรวจได้
เนี่ยครับตำรวจดีเราก็มาชื่นชมกันแบบนี้เนาะ
ความสามารถของตำรวจประเทศไทยนี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว จริง แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง